อะเดี๋ยวคนงานมาแล้วมาไวนะเดี๋ยวเตรียมพร้อมกัน
คุณผู้ชมช่วงนี้ภัยแรงเล่นงานหนักนะคะ
การเจาะบ่อบาดานขุดน้ำบาดานเนี่ยก็ถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งที่
ประชาชนพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ภัยแรงเลือกกันด้วยนะคะ
แล้วก็เรียกว่าเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นก่อนค่ะคุณผู้ชม
แต่ขณะที่ตอนกลางเนี่ยภัยแรงใช่ไหมคะตอนบนของประเทศค่ะคุณผู้ชม
ตอนนี้เนี่ยนะคะอากาศก็ลดลงด้วยมีหมอกด้วยแล้วไม่ใช่แค่หมอกนะคะ
มีฝุ่นควันเป็นควันพิษคุณผู้ชมตรวจสอบข้อมูลกันหน่อยนะคะ
จากแอร์วิชัวเมืองท่องเที่ยวอย่างเชียงใหม่ตอนนี้ติดอันดับห้าของโลกนะคะ
อันตรายแล้วก็น่าเป็นห่วงแล้วก็หลายอำเภอเลยนะคะ
ที่ตอนนี้เนี่ยประสบปัญหาอยู่ซึ่งมันก็มาจากการเผาไหม้
มาจากอุตสาหกรรมมาจากโรงงานต่าง
ส่วนเรื่องของปัจจัยอากาศค่ะคุณผู้ชมยังคงมีมวลอากาศเย็นจากจีนนะคะ
แผลลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะคะ
โดยเฉพาะประเทศช่วงของภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะ
รวมถึงกระแสลมฝ่ายตะวันตกพัดเข้ามาเอาความเย็นจากฮิมาลัยมาทำให้ตอนบนนั้นอากาศเย็นมีหมอกหนาในบางพื้นที่
ขณะเดียวกันนะคะมีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดมาพาดผ่านบริเวณนี้กรุงเทพภาคตะวันออกนะคะภาคกลางทำให้มีกลุ่มฝนเกิดขึ้น
แต่วันนี้เบาบางแล้วไม่หนักแล้วนะคะขณะที่ภาคใต้คุณผู้ชมจะเห็นนะคะมีลูกศรสีขาวๆเนี่ยคือคลื่นลมนะคะเป็นลมตะวันออกทำให้ภาคใต้มีคลื่นมีฝนนะคะแต่ว่าไม่มากนัก
ถ้าจะแบ่งสัดส่วนแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็คือตอนบนของประเทศจะมีอากาศเย็นมีหมอกตอนเช้ามีหมอกหนาบางพื้นที่ตอนกลางหรือพื้นราบแดดร้อนหน่อยนะคะรวมไปถึงเฝ้าระวังเรื่องของฝุ่นพิษ
ส่วนภาคใต้นะคะยังคงมีฝนแต่เพียงแค่ร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากนะคะก็อยู่ที่พื้นที่จังหวัดกระบี่นครศรีธรรมราชส่วนกรุงเทพมหานครเองจะมีโอกาสเกิดฝนร้อยละยี่สิบแถวท่าอากาศยานดอนเมืองเขตดอนเมืองกรุงเทพมหานครนะคะแต่ว่าสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังกันค่ะคุณผู้ชมก็คือเรื่องของภัยแล้
ใช้น้ำให้ประหยัดคำว่าประหยัดพูดกันบ่อยแต่ว่าภาคปฏิบัติใช้กันหรือเปล่า
ทำกันได้ไหมส่วนเกษตรกรก็ลองงดใช้น้ำในการเกษตรก่อน
สำรองเอาไว้อุปโภคบริโภคก็น่าจะเพียงพอนะคะ
บ้านที่ฉันก็ขุดบ่อบาดานใช้เหมือนกันน้ำปลาปลาไม่พอแล้ว
ขุดบ่อบาดานใช้ เรียกว่าเตรียมตัวเตรียมรับมือกันให้ดีก็แล้วกันนะคะ